กลุ่มไอซิสนะคะได้ใช้โดรนติดระเบิดค่ะโจมตีภาคพื้นดินในอิรักนะคะ
ส่งผลให้ทหารกองกำลังชาวเคิร์สเสียชีวิตสองนายค่ะ
ส่วนที่ซีเรียนะคะรัสเซียได้
เปิดฉากปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ

หลังจากที่ได้มีการยุติไปเมื่อสัปดาห์ก่อน
เครื่องบินรบของกองทัพรัสเซียกลับมาเปิดฉากภารกิจการโจมตีทางอากาศอีกครั้ง
ในเมืองอเลโปของซีเรียฆ่าชีวิตประชาชนไปแล้วอย่างน้อย ห้าสิบห้า คน
มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา
หลังจากที่รัฐบาลรัสเซียและซีเรียประกาศลดปฏิบัติการทางอากาศทางตอนเหนือ

ซึ่งรวมถึงซาวดีอาราเบียและกาต้า

มนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือยุติการนองเลือด

ขณะที่กองกำลังชาวเคิร์ดที่กำลังต่อสู้กับ

อีรักษ์และซีเรียหรือว่ากลุ่มไอซิส

ขนาดเล็กเท่ากับเครื่องบินบังคับ
ตกพื้นดินเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว

เป็นโดรนสำหรับการลาดตระเวน

ช่วยกันแยกชิ้นส่วนของโดรนออกมา
กลับเกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง
สังหารนักรบชาวเคิร์สเสียชีวิต
ในที่เกิดเหตุทันทีสองนาย
และมีรายงานทหารฝรั่งเศสบาดเจ็บ

หัสจนต้องส่งตัวกลับไปรักษาที่โรงพยาบาลใกล้กับกรุงปารีสค่ะ